ก็คือการเอาชนะให้ได้ ส นามละหนึ่ง นัดนะครับ Over on the serve.

และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ห้าในรายการนี้
แมชนี้ออนุมาสิทธิรักษ์ครับทำแต้มสูงสุดให้ไทยยี่สิบคะแนน
ผลงานสาวไทยตอนนี้ สิบสี่ นัดชนะ ห้า แพ้ เก้า มี สิบหก แต้มนะครับ
สุดท้ายวันนี้จะพบกับสหรัฐอเมริกาในเวลาหกโมงเย็นครับ
ส่วนวอเล็กบอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกนะครับ
พิชากรณราธรนะครับกับทางพานุพงศ์ฐานันทีมไทย๑
ก็แพ้ให้กับนักกีฬาจากทีมเยอรมนีไปครับ
ต่อสอง เซตนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ สิบสามต่อสิบห้า ครับ
และสุดแพ้ให้กับนักกีฬาจากเยอรมนีเหมือนกันนะครับ
ศูนย์ต่อสองเซต สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ครับ
ทางพิชากรกับพารุพงศ์จากไทยหนึ่งเจอกับทีมแคนาดา
ทีมไทยหนึ่งจะพบกับอินโดนีเซียถ่ายเท่าสดทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี
เวลาบ่ายสองสี่สิบห้าถึงเวลาห้าโมงเย็นและติดตามบันทึกการแข่งขันได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปครับ